กรุงศรีปี สองพันสามร้อยเจ็ด พม่าล้อมเมือ
ม สู้ยังนะ แทงนะ อย่ามานะ ไม่ใช่อะไรนะคะ
คุณผู้ชมพูดถึงโอมิครอนนี่แหละช่วงนี้กลัวเหลือเกิน
และกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าเดี๋ยวระลอกสี่มาด้วย
กลัวกลัวกลัวป้องกันระมัดระวังตัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษารานะคะที่แต่งตัวแบบนี้
เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระเจ้าตากศิลป์มหาราชนะคะ
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่กรอบกู้เอกราชให้กับประเทศไทยค่ะ
และทรงขึ้นครองราชในช่วงเวลานี้นะคะเมื่อประมาณสองร้อยยี่สิบปีที่แล้ว
เป็นช่วงที่อากาศหนาวแบบนี้ด้วยนะคะแต่ณวันนี้ค่ะอากาศหนาวหรือเปล่า
เดี๋ยวเราตรวจสอบกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะอากาศเป็นไงสัมผัสได้ไหมล่ะ
ตอนเช้าตื่นขึ้นมานะก็เย็นเหมือนกันนะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะนอกจากกรุงเทพมหานครและภาคกลางเนี่ย
อากาศเย็นเย็นแล้วภาคอีสานภาคเหนือหนาวจัดเลยค่ะ
อุณหภูมิอาจจะลดต่ำลงมากกว่าสิบองศาเซลเซียส
หมายถึงจะอยู่ที่ประมาณห้าถึงสิบสององศาเซลเซียสได้เลยนะคะ
เพราะว่าเส้นความเย็นเมื่อสักครู่นี้เขาลงมาแตะภาคอีสานแล้ว
และถ้าดูจากเนี่ยคลื่นความเย็นที่เป็นสีเขียว
แต่ชัดมากขึ้นค่ะที่ภาคอีสานและภาคเหนือ
ตอนนี้ยอดดอยยอดภูค่ะต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบเต็มที่
ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออก
อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
สัมผัสได้เย็นมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไป
ถ้าไม่เย็นก็ไม่เย็นเปิดแอร์เอา
ส่วนฝนวันนี้นะคะณช่วงเวลานี้ยังไม่ตรวจพบกลุ่มฝนแต่อย่างใดนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะลักษณะแบบนี้นะคะอาจจะทำให้ภาคใต้ค่ะ
เน้นที่ฝั่งทะเลอ่าวไทยอาจจะทำให้เกิดฝนได้แต่ว่า
ฝนเบาบางตกปล่อยพอรำคาญนะคะ
นี่เห็นไหมคะช่วงบ่ายเป็นต้นไปที่เป็นสีฟ้า
ทีนี้คลื่นพอฝนไม่แรงคลื่นก็ไม่แรงตามไปด้วยนะคะ
ใครที่จะไปท่องเที่ยวช่วงนี้พอไปได้นะคะ